โอ้โห ไทยแลนด์
ตอนนี้เราอยู่กันที่ย่านบางรักค่ะ
วันนี้นะคะใบตองนัดเพื่อนซีมาสำรวจความอร่อยของอาหารแถวๆนี้กัน
อ้าวเจมส์

ที่นี่ขึ้นชื่อมากว่าอาหารอร่อย

โดยเฉพาะอาหารไทยที่โด่งดัง
และเป็นที่รู้จักทั่วโลก
เพียงแต่รสชาติของความอร่อยเท่านั้น

ถึงกับหลงไหลในเสน่ห์ของคนไทย
และอาหารไทยที่มีรสชาติโดดเด่น
ด้วยเอกลักษณ์แบบไทยนี่เอง
เดี๋ยววันนี้จะให้เจมส์ชิม

ทอดมัน สูตรกวางตุ้ง
โดยทั่วไปทอดมันจะมีน้ำจิ้มด้วยค่ะ

อร่อยโดยไม่ต้องจิ้ม

ความอร่อยของที่ร้านยังไม่หมดแค่ทอดมันสูตรกวางตุ้งนะคะ
ยังมีสาระเป๋าทอดและขนมจีบฮองเตอีกด้วยค่ะ
หน้าตาและรสชาติของเมนูแต่ละชนิดก็อร่อยไม่ยอมกันเลย
นี่นะคะสเป๋าทอดไส้หมูแดง

ผ่านคือแบบโอเค

ขนมจีบฮองเต้
เดี๋ยวขอทวนชื่อหน่อยว่าแต่ละเมนูเนี่ยชื่ออะไรบ้าง
อันแรกที่ให้ทานชื่อว่า เอาแล้วเอา

อันนี้ชื่อว่าทอดมันกวางตุ้ง
ทอดมันกวางกุ้ง

อันนี้ชื่อว่าซาลาเปาทอด

ผ่านไป สาม เมนูแล้วเจมส์เนี่ยชอบเมนูไหนมากที่สุดวันนี้ ซาลาเปาทอดอ๋อ ชอบซาลาเปา

เมื่อกี้พาเจมไปกินทอดมันกวางตุ้งมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาเจมมาฝึกทำอาหารไทย

ผสมผสานกับการตกแต่งแบบเอเชียที่งดงาม
ส่วนเรื่องของเมนูอาหารก็ไม่เป็นรองใครค่ะ
มีศิลปะความอร่อยแบบไทยไม่แพ้สถานที่เลยล่ะค่ะ
ตอนนี้อยู่กับเชฟนูรอโซมณีสเตปเป้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะ test ความสามารถของเจมส์ก่อนค่ะมาดามว่าเจมส์เนี่ยมี skill เรื่องการใช้ภาษาไทยมากขนาดไหน
เจมส์พูดตามก่อนนะ หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง

โอเค ถ้าอย่างนั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ

โบราณ เราจะมาทำสมุนเครื่องแกงเลยนะคะ ค่ะ
เอาอย่างนี้ค่ะเจมส์มีอะไรบ้างคะ

มะกรูด มะกรูด มะกรูด

ได้กลิ่นสมุนไพรไหมเวลาตำเครื่องแกง
ส้มตำแรงๆค่ะ แรงๆค่ะแรงๆค่ะหลีตาด้วยค่ะเดี๋ยว อ๋อ
ที่จริงแล้วคะมันมีสำเร็จรูปให้คุณเจมส์ เรียบร้อยเลย อ้าว

เจมส์พร้อมนะคะเราจะทำมัสมันกันแล้ว

ตามด้วยเครื่องแกงมัสมั่น

โอ้กลิ่นแบบเครื่องแกงออกมาแล้วค่ะมาดาม

ทีนี้คุณเจมส์ก็จะปรุงรส

สมันเป็นอาหารที่ต้องใช้เวลา

นี่คือ ส่วน สำคัญ มันค่ะ
เราจะรอสัก สิบห้า นาทีนะคะ

ค่ะ

หน้าตาผ่านไหมคะมาดาม หน้าตาผ่านค่ะ
ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะ

ให้เต็มเลยให้แปดให้เก้าเต็มสิบแล้ว กัน เก้า เต็ม

เมนูที่สองนะคะก็คือ

เลย ดูเครื่องปรุงเยอะ
เยอะขึ้น เยอะจากเดิมมาก เยอะ
ใส่หอมใส่กระเทียม
คุณเจมส์ปรุงรสได้เลยค่ะ อันนี้คือ
น้ำมะขามเปียก

ดูจากท่าเทกุ้งแล้วเปิดร้านได้นะคะมาดาม

ใส่เส้นเลยค่ะ เลย มีน้ำ
มีน้ำด้วย ช่วย ไม่เป็นไร

แต่นี้ของคุณเจมส์แยกไว้นิดนึง ค่ะ

ค่ะ

ต้องชิมคนแรก
อร่อย มาดาม จริง จริงเหรอโอ้ว้าว

เมนูสุดท้ายนะคะช่อม่วงค่ะ
ให้ดูตัวอย่างก่อนนะคะจะต้องทำออกมาให้ลักษณะเป็นแบบนี้
ก็คือแผ่แป้งออกก่อน

การจับจีบช่อม่วงครั้งแรกของเจมส์

ดีมาก
วยค่ะ ไม่ธรรมดานะคะ
อร่อยมาก

อืม นี่ให้ ใบประกาศ อ๋อ ขอบ

เจมส์วันนี้รู้สึกยังไงบ้างได้มาลองชิมอาหารที่ยังไม่เคยชิมได้มาลองทำอาหารไทยหลากหลายเมนูเลย

ทำได้ ทำได้แล้วดีด้วยนะ

เจมชอบอาหารไทยเพราะว่า เพราะว่า

วันนี้ใบตองก็ขอบคุณเจมส์นะมาช่วยสร้างสีสันแล้วก็ความสนุกสนาน

ตื่นตาแปลกใจและเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่เราไม่คุ้นชิน

โอ้โห ไทยแลนด์
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้กับเรื่องใหญ่ยักษ์ของดีเมืองนนท์
กับใบบัวกระด้งที่มีใบใหญ่ขนาดสองเมตรครึ่ง

ใบบัวยักษ์หรือน้ำ หนักของ ใบตอง หนึ่งสองสาม